หนาวแรกของปีมาแล้วนะคะดอยอินทนนท์ค่ะ
เมื่อเช้าที่ผ่านมาอุณหภูมิค่ะลดฮวบหกองศาเซลเซียสคุณ
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นภาพบรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาคึกคักคึกคืนอีกครั้งหนึ่ง
นักท่องเที่ยวก็เลยพาขึ้นไปสัมผัสความหนาวเย็นบนดอยอินทนนท์ที่จอมทองเชียงใหม่นะคะ
จะบอกว่าวันนี้มีทั้งทะเลหมอกความหนาวเย็นครั้งแรกของปี
อย่างที่บอกไปค่ะอุณหภูมิลดรวดเดียวเลยนะ
เหลือหกองศาเซลเซียสครั้งแรกของปีด้วย

คุณเห็นไหมที่กิวแม่ปานหกองศาเซลเซียสค่ะ
ปกติเนี่ย กิวแม่ปานเนี่ยจะอยู่ที่สักประมาณ สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะ
ที่ทำการอุทยานเนี่ยสิบสี่องศาเซลเซียส
อุณหภูมิลดแบบนี้การท่องเที่ยวที่เหนือเนี่ยก็จะกลับมาคึกคักนะคะ
ก็จะส่งผลดีกับประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะ
บรรยากาศทั่วไปค่ะเช้านี้อุณหภูมิหนาวเย็น
แต่ยังคงมีแสงอาทิตย์กระทบกับทะเลหมอกคุณดูสิ

ภาพที่เกิดขึ้นก็จะกลายเป็นประมาณนี้แหละค่ะ
เต็มสิบไม่หักนะแบบนี้นะ นะ จริง
สวยมากค่ะนักท่องเที่ยวพากันตื่นตาตื่นใจ
พอได้พบเห็นนะคะหลายคนแน่นอนว่า
พอไปเที่ยวก็ต้องมีการแชะภาพกันแบบนี้นะคะ

ไว้เป็นที่ระลึกนะครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
พิชิตดอยอินทนนท์นะกิ่วแม่ปานนะ
โดยเฉพาะพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดบึงกาฬคือ
อำเภอปากฆาตอำเภอเมืองบึงกาล บุงคล้าอำเภอบึงโขงหลงค่ะ
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ติดกับฝั่งลาวคุณเห็นไหม
ลมกระโชกแรงดูจากใบไม้นะคะ มีอากาศหนาวเย็นแล้วนะคะ อ่าฮะ
สิ่งสำคัญอุณหภูมิที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย
ส่งผลกระทบต่อประมงพื้นบ้านทั้งสี่อำเภอที่บอกไปคือ
ไม่สามารถออกเรือหาปลามาขายได้
เนื่องจากกระแสลมเนี่ยคือส่งผลทำให้คลื่น
ในน้ำเนี่ยสูงสักประมาณ สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร
ประมงก็เกรงว่าถ้าเกิดว่าออกจากท่าไปแล้ว

มีการจอดเรือหางยาวหยุดออกหาปลา

เพราะลมแรงนะฮะแล้วก็คลื่นในแม่น้ำเนี่ยก็แรงนะฮะ
ตรวจสอบสภาพอากาศเพิ่มเติมกันนิดหนึ่ง
คุณผู้ชมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

กับมีฝนฟ้าขนองร้อยละหกสิบของพื้นที่
และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดมุกดาหาร
ยะโสธรร้อยเอ็ดอำนาจเจริญ
นครราชศรีมาสุรินบุรีรำศรีสะเกษอุบลราชธานี
อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เนี่ยสภาพอากาศเริ่มกลับมาแปรปรวนนะคะ

เขาบอกปลายฝนต้นหนาวอากาศจะแปรปรวน
กรุงเทพมหานครเมื่อวานยี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส
มีลมด้วยโอ้เย็นสบายเลยนะฮะคนกรุงก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ